ช่วงนี้ต้องระวังค่ะเดินทางนะคะ
ก็เป็นช่วงเจ็ดวันระวังอันตรายในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เริ่มนับเจ็ดวันก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
ต่อเนื่องไปจนถึงสองมกราคมปีหน้า
ผ่านไปวันเดียวคุณผู้ชมมีผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อยตอนนี้นะคะ
ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ปี สองพัน
รายงานผลการเฝ้าระวังวันแรกของเจ็ดวันระวังอันตรายเนี่ยนะคะ
มีอุบัติเหตุแล้ว สี่ร้อยยี่สิบ ครั้ง
มีผู้เสียชีวิต สี่สิบสอง ศพ บาดเจ็บ สี่ร้อยสามสิบสอง ราย
สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดยังคงเป็นเมาแล้วขับ

รถจักรยานยนต์ยังเป็นยานพานะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดนะคะ
ส่วนใหญ่เกิดอุบัติเหตุบนถนนสายหลัก
รองลงมาเป็นถนนในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลและหมู่บ้าน
จังหวัดเชียงใหม่ราชบุรีเกิดอุบัติเหตุสูงสุด
ขอนแก่นลบบุรีมีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุด
มาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถ
ธันวาคมที่ผ่านมาเป็นวันแรกของมาตรการนี้
มีคนกระทำความผิดสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุประมาณนะคะ หกพันแปดร้อยห้าสิบสอง ครั้ง

ดำเนินคดีไป สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสาม ราย
ต้องเก็บรักษารถเอาไว้ แปดสิบแปด คัน
ยึดใบขับขี่ไปหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคนแล้วอะ